ไปดูการบุกเข้าตรวจค้นโรงรับจำนำเถื่อน
ซึ่งเป็นของผู้ช่วยอดีตผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
ก็ไปตรวจค้นเจอทั้งอาวุธมีดอาวุธปืน

โดยร้อยเอกปียเชษ
หนูช่งผู้ช่วยหัวหน้าชุดตรวจสอบและรวบรวมข่าวสำนักข่าว
อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร
ร่วมกับชุดสืบสวนตำรวจภูทรสตูลตำรวจสพมนัง
ก็ร่วมกันตรวจสอบโรงรับจำนำรถเถื่อน
ในพื้นที่หมู่แปดนะคะตำบลนิคมพัฒนาอำเภอมะนังจังหวัดสตูล
ก็ไปเจอโรงเก็บรถขนาดใหญ่ค่ะมีรถยนต์อยู่สองคัน
แล้วก็รถมอเตอร์ไซค์อีกสิบหกคันจอดอยู่
เจ้าของโรงรับจำนำรถก็คือนายปัทวีทองหนูเอียด

ซึ่งเมื่อปลายเดือนธันวาคมปีที่แล้ว
อดีตผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านถูกจับในคดีปล่อยเงินกู้นอกระบบ
อัตราดอกเบี้ยเกินที่กฎหมายกำหนด
แล้วก็ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างถูกดำเนินคดีนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็เลยยึดรถมอเตอร์ไซค์ของกลางทั้ง สิบหก คันเอามาตรวจสอบ
มอเตอร์ไซค์พวกนี้เป็นรถที่เอามาจากการจำนำจริง

ส่วนรถยนต์สองคันก็ทราบว่าเป็นของพักพวกที่เอามาฝากไว้นะคะ
อกจากนี้ก็ไปตรวจค้นที่บ้านของนายปัทวี
ก็พบปืนลูกซองยาวหนึ่งกระบอก
ปืนสั้นจุดสามแปดหนึ่งกระบอกมีใบอนุญาตถูกต้อง
กระสุนขนาดเก้ามมยี่สิบหกนัด
แล้วก็มีดอีกหลายขนาด สิบหก เล่มค่ะ
ซึ่งเป็นของสะสมของนายปัทวี
ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็เลยควบคุมตัวนายปัทวีเนี่ย
ส่งพนักงานสอบสวนที่สพมนังเพื่อดำเนินคดี
ในข้อหาเปิดโรงรับจำนำโดยไม่ได้ขออนุญาต
แล้วก็มีเครื่องกระสุนปืนไว้ในความครอบครอง
โดยไม่ได้รับอนุญาตต่อไปด้วยนะคะ